ทีนี้ค่ะถ้าประเมินกันในตอนนี้อย่างที่เราเปิดประเด็นไปตั้งแต่ต้นว่า
การเลือกตั้งผู้ว่ากทมและสกในครั้งนี้
มันสะท้อนให้เห็นถึงการเลือกตั้งใหญ่

ถ้าทิศทางมาเป็นอย่างนี้จะเป็นยังไงต่อคะ
ทิศทางอย่างนี้นะครับ

ลายซีกฝากละลายซีกฝั่งต่าง
เข้ามาได้จึงโตกันได้ขนาดนี้นะ
แต่ว่าในฝั่งของวิโรธเนี่ยน่าสนใจ
เพราะว่าคือคะแนนที่เป็นคะแนนของก้าวไกลเนื้อ
ว่ามีจำนวนขนาดนี้
ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ที่ต้องกลัวพอสมควรนะครับ
แล้วก็ในฝั่งของคะแนนของคุณสุชัชวีเนี่ย
ก็ต้องบอกว่านี่คือความสามารถ
นี่คือผลงานของเขามากกว่าผลงานของพรรค
ดังนั้นสุชัชวีบวกพรรคได้เท่านี้

ผมคิดว่าเป็นโจทย์ที่อาจจะสร้างความ
รู้สึกไม่ค่อยสบายใจกับทางพรรคนักนะครับ ค่ะ
ส่วนของพรรคในส่วนที่เป็น เอ่อเรียกว่า
ฝ่ายที่ประเภท อะไรล่ะไปเต็มที่นะฮะกปปสอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันก็ออกมาในให้เห็นนะครับว่า ครับ
ก็ไม่ได้ถึงขนาดมากเท่าไหร่นะครับ

ก็อาจจะไม่ได้อยู่ในสถานะที่